ช่วงนี้เรื่องของสภาพอากาศก็ยังนิ่งนอนใจไม่ได้นะคะ
บางทีก็รู้สึกว่าได้รับถึงอากาศเย็นแล้ว
แต่ฝนก็ยังตกอยู่เลยไม่รู้ว่าจะยังไง
แถมวันนี้วันศุกร์หลายคนอาจจะวางแผนไปเที่ยวสุดสัปดาห์กัน
เพราะฉะนั้นไปตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมกัน
ในรู้ก่อนร้อนหนาวกับคุณคุปตนันค่ะ
สวัสดีครับแปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีครับ
มาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ยังคงมีฝนตกในหลายพื้นที่นะครับ
แล้วก็วันนี้ยังเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ยังคงต้องเตรียมระวังเรื่องของความแปรปรวนของสภาพอากาศ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ทางตอนล่าง
ในขณะที่บริเวณทางตอนบนหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
คาดการณ์ว่าจะมีลมหนาวระลอกใหม่แผ่มาเยือนบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
นั่นก็หมายความว่าก็จะสามารถทำให้บริเวณทางตอนบนนั้นได้สัมผัสอากาศหนาวเป็นวงกว้างขึ้น
ในขณะที่พื้นที่กรุงเทพมหานครก็มีลุ้นที่จะได้เจอลมหนาวเช่นเดียวกันนะครับ
เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันกับระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวีนะครับ
ภาพแรกนี้เป็นภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเก็บรวบรวมภาพกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวขึ้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นต้นมามาจนถึงณขณะนี้นะครับ
สังเกตว่ามีการเคลื่อนตัวของกลุ่มก้อนเมฆจากทิศทางฝั่งตะวันออกไปยังฝั่งตะวันตกนะครับ
ตามกระแสลมที่มีการพัดหอบเอากลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมในเมืองในของเราอย่างต่อเนื่อง
เมื่อวานนี้มีฝนตกค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกภาคเหนือฝั่งตะวันตก
คาดการณ์ว่าหลังจากนี้ในบริเวณทางตอนบนฝนจะค่อยลดลงนะครับ
แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ยังคงต้องระวังฝนอยู่
ในขณะเดียวกันมีการคาดการณ์นะครับว่าจะมีเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำ
หรือว่าหย่อมฝนเก่าตัวขึ้นในบริเวณอ่าวไทย
แล้วก็จะสามารถก่อตัวกลายเป็นกลุ่มฝนพัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณทางตอนกลางของเมืองไทยได้อีกครั้งหนึ่ง

ตอนบนจะสังเกตว่าภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งนะครับ
โปร่งแบบนี้เป็นอิทธิพลจากบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่มีการแผ่ลงมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ สองถึงสาม วันที่ผ่านมานะครับ
และมีการคาดการณ์ว่าหลังจากนี้มวลอากาศเย็นจะค่อยๆแรงขึ้นแล้วก็แผ่มาปกคลุมกินพื้นที่กว้างมากยิ่งขึ้น
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนล่างของประเทศจีนตอนบนของประเทศเวียดนามแล้วก็สปปลาวตอนนี้ก็จะแผ่ลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ตอนบนของสปปลาวแล้วก็บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยหลายแห่งนะครับ
จากการแผลลงมาในครั้งนี้ก็คาดการณ์ว่าจะสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศในเมืองของเราหลายจุดเลยทีเดียว
สีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้เนี่ยนะครับเป็นบริเวณที่มีอากาศเย็นบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงที่จะสามารถเหนี่ยวนำให้เกิดอากาศหนาวจัดนะครับ
ถ้าหากสีฟ้านี้แผลลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยก็จะทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้
ล่าสุดตอนนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่ามีการแผ่ลงมาอย่างต่อเนื่องช่วงวันจันทร์เนี่ยนะครับจะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของสปปลาวแล้วก็ทางตอนบนของประเทศเวียดนาม
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้บริเวณทางตอนบนของไทยนั้นมีอากาศหนาวกินพื้นที่มากยิ่งขึ้นนะครับ
แน่นอนครับการแผลลงมาในครั้งนี้ก็มาพร้อมกับลมหนาวนะครับแรงแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกราฟิกต่อไปนี้นะครับ
เป็นกราฟิกแสดงทิศทางลมความแรงของลมนะครับซึ่งแสดงตามสีต่างๆสีเหลืองคือลมระดับปานกลางนะครับส่วนสีส้มคือลมแรง
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็คาดการณ์ว่ากระแสลมนั้นจะค่อยแรงมากยิ่งขึ้น
จะสังเกตว่ามีแนวลมสีส้มเนี่ยนะครับพัดมาจากบริเวณทางตอนบนในทิศทางของทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็คือทิศของมรสุมฤดูหนาวนะครับ
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปมรสุมฤดูหนาวก็จะเริ่มเคลื่อนที่พัดเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรานะครับ
ถ้าหากเป็นแบบนี้ติดต่อกัน ห้า วันทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ
และแน่นอนครับการพัดเข้ามาแบบนี้ก็จะมีบทบาทสำคัญนะครับในการหอบเอากลุ่มความชื้นที่ก่อตัวในบริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศไทย
ในทะเลจีนใต้ทั้งอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ฝั่งตะวันออกของประเทศไทยมากยิ่งขึ้น
และที่สำคัญครับในบริเวณทางตอนกลางอย่างที่บอกไปนะครับ
พัดมาแบบนี้ก็สามารถที่จะหอบเอากลุ่มฝนที่อยู่ในบริเวณอ่าวไทย
ปกคลุมได้มากเช่นเดียวกันนะครับ
ดังนั้นในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนนะครับ
กลางฝั่งตะวันตกยังคงต้องระวังอยู่เพราะว่ามีโอกาสเกิดฝน
โดยวันนี้เนี่ยนะครับช่วงเย็นๆคาดการณ์ว่ากลุ่มฝนนั้นจะไปก่อตัวในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ
ยาวเลยทีเดียวแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีการปกคลุมอย่างต่อเนื่องนะครับ
บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนฝนค่อนข้างโล่งจะมีนิดหน่อยเท่านั้น
แถวบริเวณจังหวัดเชียงรายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
ส่วนนี้คือการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนนะครับซึ่งจากการคาดการณ์เนี่ยนะครับ
พบว่า พื้นที่ส่วนใหญ่ที่มีโอกาสเกิดฝนเนี่ยนะครับ
จะเป็นพื้นที่ในบริเวณภาคใต้นะครับก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ตอนบนไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
นอกจากนี้ภาคกลางภาคตะวันออกยังคงมีโอกาสเกิดฝนในระยะนี้ นะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยของเรา
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับการเดินทางท่องเที่ยวการเดินทางการใช้ชีวิต
จะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษแล้วก็ที่สำคัญนะครับสุขภาพร่างกายนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียวครับ
นี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้นะครับ ผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ